จากเมื่อวานนี้ เราได้รู้เบอร์ของคนที่รักไปแล้ว
วันนี้เราจะมาดูเบอร์แล้วรู้เบอร์ของพรรคที่ชอบกันบ้าง ค่ะ
แต่ละพักเขาได้เบอร์อะไรกันบ้างบรรยากาศเป็นยังไงเชิญชมเลยครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขที่สามสิบเจ็ดครับ
หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ครับ
หมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับ
ถ้าดูไม่ทันจำไม่ได้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกที
ดูบรรยากาศก่อนครับนี่คืออาคารไอราวัฒน์พัฒนา

มหานครดินแดงครับสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
หรือว่าสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าที่เรียกกันปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์
แล้วก็จะมีการแจ้งบัญชีรายชื่อผู้เสนอตัวชิงนายกรัฐมนตรีของพรรควันแรกด้วยนะ
มีหัวหน้าพักการเมืองและแกนนำพรรค สี่สิบเก้า พรรคครับคุณผู้ชมครับ
ที่มาถึงที่รับสมัครก่อนเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ขึ้นไปจับสลากจับเบอร์สอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ท่ามกลางเสียงเชียร์จากผู้สนับสนุนอย่างคึกคัก
โหร้องแสดงความยินดีกัน
ซึ่งผลการจับเบอร์ปรากฏว่าพักใหญ่
คุณผู้ชมมีพักเดียวก็คือพักของคุณอนุทินชาญวีรกูล
พักภูมิใจไทยที่ได้หมายเลขตัวเดียวคือเบอร์เจ็ดครับ

ส่วนพรรคการเมืองใหญ่ที่เหลือได้เลขสองหลักหมดเลย
เริ่มตั้งแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
จับสลากได้เบอร์สามสิบเจ็ดครับ นะครับ
พักรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ท่านขึ้นไปจับเป็นหัวหน้าพักขึ้นไปจับได้เบอร์ยี่สิบสองฮะ
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ขึ้นไปจับได้เบอร์ยี่สิบเก้าครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เบอร์สามสิบเอ็ดครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยจับได้เบอร์สามสิบสอง
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จับได้เบอร์ ยี่สิบหก
พรรคชาติไทยพัฒนาได้เบอร์สิบแปด
พรรคชาติพัฒนากล้าได้เบอร์สิบสี่

พรรคชาติพัฒนากล้าได้เบอร์สิบสี่
ปิดท้ายกันที่นายมงคลกิจคนนี้ครับเดินไปอย่างเท่เลย
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
มีการบริกรรมคาถาก่อนนะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
จับได้เบอร์สี่สิบสองครับ

ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศหลังจาก ที่ทุกพรรคเนี่ยนะคะให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ คะพรรค ที่อยู่ในใจของทุกๆท่านเนี่ยนะคะใครได้เบอร์ไหนกันบ้าง ก็จำเอาไว้กันนะคะ หลังจากทุกพรรคจับเบอร์ได้เบอร์ประจำพรรคกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าปฏิกิริยาขอฮะ นี่ ครับ อืม ฮะงแกนนำพรรคแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนะคะ